ก็หวังจะนำต้นสังกัดลุ้นแชมป์ในซีซั่นนี้ครับ
ด้วยสัญญายืมตัวหนึ่งฤดูกาลจาก โอ เอช ลูเวนทีมในดิวิชั่นสองของเบลเยียม
ซึ่งเจ้าตองก็บอกว่าตอนนี้เริ่มปรับตัวกับชีวิตที่ญี่ปุ่นได้แล้ว
หลังจากอยู่มานานเกือบสี่เดือน
ก็อยากพิสูจน์ตัวเองเพื่อยึดตำแหน่งผู้รักษาประตูมือหนึ่ง
พร้อมกับช่วยทีมลุ้นแชมป์หรือติดอันดับหนึ่งในสี่
เพื่อที่จะเหมือนไปถึงจุดหมายในการจะเป็นแชมป์ไม่ได้อยู่แล้วครับ